ทีมแชมป์ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
เมื่อวานนี้นะครับบุกไปเอาชนะชลบุรี เอฟ ซี หนึ่งต่อศูนย์นะครับ
จากการทำประตูของปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ในช่วงต้นเกมนะครับ
ก็ทำให้ตอนนี้เหลือโปรแกรม สี่ นัด แล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลย ยี่สิบหก เกมแล้วนะครับ
พวกเขาก็จะสร้างสถิติเป็นทีมแชมป์ไร้พ่ายทีมที่สามในประวัติศาสตร์ไทยลีกครับ
และความเป็นไปได้ที่จะไม่แพ้เป็นไปได้หรือไม่ครับ สิบสี่ มีนาจะเจอกับนครราชสีมา
เกมกลางสัปดาห์นะครับ สิบเจ็ด มีนาคม ยี่สิบ มีนาคม
ฉลองแชมป์ในบ้านเจอกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี และ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ